เดี๋ยวไปดูการแข่งขันรุ่นเล็กบ้าง
รุ่นเล็กเหรอ รุ่นเล็กแต่กระเพาะไม่เล็กนะคะ
เพราะว่ารุ่นเล็กแต่ใจใหญ่กระเพาะใหญ่
แข่งขันกินก๋วยเตี๋ยวยกโสดไปเลย
เมื่อกี้เราเห็นไปแล้วบรรยากาศการแข่งขันกินก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือชามเล็กชามละเก้าบาท
จัดขึ้นภายในร้านก๋วยเตี๋ยวเรือยกซดเก้าบาทที่ตำบลท่าใหม่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี
การแข่งขันนี้นะคะทางร้านก๋วยเตี๋ยวเรือยกสดเก้าบาท
เขาจัดขึ้นเพื่อเป็นการสัมมนาคุณลูกค้าที่พาลูกหลานมาอุดหนุนก๋วยเตี๋ยว
ไม่แน่ใจว่าสัมมนาคุณหรือสมน้ำหน้านะคะ
สมนาคุณคืนกำไรให้กับลูกค้า
รู้สึกว่าน้องกินกันอย่างจุใจมากเลย
กติกาการแข่งขันมีอยู่ว่าให้น้องหนูเข้ามาร่วมการแข่งขันกินก๋วยเตี๋ยวให้ได้มากที่สุด
กรรมการเป็นสไปเดอร์แมนภายในเวลาสิบนาที
ถ้าเกิดหนูน้อยคนไหนนี่ ไม่ใช่แข่งปากมอมนะ ไม่ไม่ใช่ใครกินเลอะเทอะนะ
หนูน้อยคนไหนกินได้เยอะที่สุดนะคะรับเงินรางวัลไปเลย
กินไปสายหัวไปน้องคนนี้ไม่ไหวแล้วแม่ แม่ไม่ไหวแล้วนะ แต่หนูก็สู้ๆ ครับ
ทักษะของการกินแต่ละคนเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาผ่านการฝึกฝนการกินที่บ้านมาเป็นอย่างดี โอ้ดูกินกันตั้งเป็น
คุณเห็นไหมต้องยกซดชามก๋วยเตี๋ยวเข้าไปด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเด็กหญิงเด็กชายนี่
หนูน้อยผู้ที่คว้าชัยชนะไปนั่นก็คือ ทะแดนแทนแทนแทน
โอ้นี่นับนับนับนับ

ชื่อว่ากระเพาะใหญ่มากเลยนะคะ
แล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวเรือไปได้กี่ชามรู้ไหม

ผู้ใหญ่อย่างเราอายอะ

ชามนะคะยินดีด้วยนะจ๊ะ

สุดยอดน้องกาฟิลใส่เสื้อเหลืองคนนี้แหละเป็นผู้ชนะไป
น้องรู้สึกว่าน้องจะหลับแล้วนะ ตอนชามสุดท้ายเริ่มคอพับไปแล้ว
ต้องบอกก่อนนะคุณผู้ชมว่าร้านนี้จริงเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่เรื่องลือกัน

ใครที่มาลิ้มลองเขาติดอกติดใจกันถึงขั้นว่าเนี่ยจะต้องยกชามโซดน้ำให้หมดเลย
ร้านก็เลยได้ฉายาว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่อร่อยเด็ดจนต้องยกสดนั่นเอง
แล้วราคาก็สบายกระเป๋าด้วยนะ ชามละเก้าบาท
ชามละเก้าบาท ใช่ค่ะเครื่องก็แน่นนะชามเก้าบาทคุณเห็นไหม
ไม่ได้เป็นชามเล็กแล้วมีเส้นสองสามเส้นแต่ว่าแน่นมากจัดเต็มเลย
ที่ไหนมีเส้นสองเส้นบอกผมนะครับเดี๋ยวผมจะตามไปกินฮะ
แน่ใจนะ แน่ใจเลยอันนี้สัญญาเลย ตามไปจ่ายได้ไหม
อะไรนะตามไปจ่ายได้ไหมอ๋อให้ตามจ่ายอย่างเดียวไม่ต้องกิน
ใช่ ผมไม่ไปกับคุณแน่นอนน้องใบตอง แต่ร้านนี้ต้องไปคุณเห็นไหม
เขาให้เครื่องเยอะจริงสำหรับใครที่อยากจะไปลองริมชิมรสความอร่อยของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือยกสดเก้าบาท
ก็ไปกันได้นะคะร้านอยู่ริมถนนเทศบาลสายเก้าหน้าโรงเรียนยอแซฟ
ตำบลท่าใหม่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีจ้า
โหน่าทานจริง เครื่องแน่นนะคุณเห็นไหม
ชอบนะกับกิจกรรมแบบนี้มาแข่งขันรับประทานอาหารกัน
เป็นเด็กเนอะให้เด็กเขามาแข่งกันเพราะว่าชามมันเป็นชามเล็ก
แต่น้องเก่งมากนะสิบสี่ชามยังเป็นหนูน้อยอยู่เลยอะ
เรานะเอาจริงนะสามชามนี่จุกแล้วนะสามสี่ชามนี่โอ้ยจะออกจมูกแล้วอะ
คือของแบบนี้ก็เป็นทักษะเฉพาะตัวคือบางคนพยายามฝืนก็ไม่แนะนำ
เพราะเดี๋ยวอาจงอาเจียนเป็นอันตรายเดี๋ยวจะท้องอืดท้องเฟ้อไปอีกนะ
รวบผมก่อน ซดก่อน คนนี้ยกซดเลยนะ
แล้วดูไปเรื่อยนะเนี่ยมีหลายคนหลายไซส์หลายขนาดแล้วดูน้องคนนั้นดิ
จำม่ำกว่าเพื่อนจริงคนนี้เนี่ยเป็นตัวเต็งเลยนะ
แต่เราไม่เห็นในภาพแล้วตอนนี้หายไปแล้ว

ไม่ไม่ได้หลับแวะหนีออกไปอ้วกก่อน
ยังอยู่ยังแข่งจนจบแต่ว่าน้องเขาแบบไม่ไหวแล้ว
คือกระพุงแก้มใหญ่ไงกว่าจะเคี้ยวนานค่อย
แต่เอาทำเป็นเล่นไปนะเท่าที่ผมสังเกตกับการแข่งขันรับประทานอาหารที่ทานได้เยอะที่สุดเนี่ย
ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ลักษณะผอมตัวเล็ก
แต่ถ้าอ้วนใหญ่มาส่วนใหญ่แพ้
จริงไม่ได้เป็นเรื่องของไซส์บอกเลยว่าการแข่งกินมันไม่ได้อยู่ที่ไซส์
ไม่ใช่ว่าคนตัวใหญ่จะทานได้เยอะนะคนตัวเล็กชนะทั้งนั้นแหละเพราะฉะนั้นแล้ว

ใช่เขาเผาผ่านดีเขาดูดซึมไวมันหายไปกับสายเส้นเลือด
อาจจะมีวิธีการสูดหายไปเลยละลายไปเลย
ตัวเล็กแต่กระเพาะไม่เล็กนะครับ